ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดอ่างทองกันหน่อยนะคะ
พลเมืองดีเขาขี่มอเตอร์ไซค์มามาจอดติดแยกตรงสี่แยกไฟแดง
พอไฟเขียวเสร็จปุ๊บค่ะคนร้ายกระชากสร้อยคอไปเลย
แล้วพลเมืองดีเขาเห็นเหตุการณ์ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป
แต่ว่าเคราะห์ร้ายนะคะเพราะพลเมืองดีรายนี้ไปประสบอุบัติเหตุ
รถคว่ำอาการตอนนี้สาหัสนะคะนี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสี่แยกไฟแดงบ้านรอตำบลบางแก้ว

หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
ไปตรวจสอบก็คือขณะที่รถจอดติดไฟแดง

คนร้ายขี่หนีออกมาทางถนนเรียบคลองชนรับประทาน
โดยมีพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์นะคะอย่างที่บอกไป
กระชากสร้อยสร้อยคอทองคำหนักสองสลึง
ครึ่งเส้นติดมือไปส่วนอีกครึ่งเส้นขาดคามือผู้เสียหายนะคะ
สอบถามคุณผู้หญิงเสื้อขาวเมื่อสักครู่ผู้เสียหายชื่อว่านางสาวยุทธิดาช้างพาณิชย์อายุ สิบเจ็ด ปีเธอเล่าบอกว่าเธอได้ขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนเธอ
เป็นคนซ้อนท้ายขณะที่รถจอดติดไฟแดงอยู่
จำหมายเลขทะเบียนไม่ได้สวมหมวกกันน็อกสีดำแบบเต็มใบ
เสื้อแจ็คเก็ตสีดำกางเกงยีนสีดำ
รองเท้าผ้าใบรูปร่างทวมมาจอดประกบ
พอสัญญาณไฟแดงเปลี่ยนเป็นไฟเขียวปุ๊บ
คนร้ายเร่งเครื่องเลยค่ะออกตัวพร้อมกับยื่นมือ
กระชากสร้อยคอทองคำจากคอไปขาดไปครึ่งเส้น
รีบตะโกนขอความช่วยเหลือมีพลเมืองดีนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป
แต่ว่าระหว่างทางรถของพลเมืองดีเกิดเสียหลักพลิกคว่ำ
ก็เลยทำให้พลเมืองเดียวรายนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
พลเมืองดีรายนี้ชื่อว่านายธนชิตพิลาลีอายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะ
หลังเกิดเหตุแล้วเจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

มีบาดแผลเต็มตัวบาดแผลลึกที่ศีรษะ
แล้วก็ตอนนี้ยังไม่สามารถให้ปากคำกับตำรวจได้

เพราะตอนนี้รู้รูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
แล้วก็เส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีแล้วนะคะ